หยิบของใกล้ตัวมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

สวยเนอะเขาเป็นคุณแม่ที่สวยตลอดเวลาเลยเนาะคุณเนาะ
ไม่เอาแค่นี้สามีก็รักมากแล้ว
เรา

แต่ตอนนี้ว่าถ้าชีวิตสามีภรรยามีกระทบกระทั่งกันบ้าง
หรือว่ามีเรื่องราวแบบสตอรี่กันเยอะแยะมากมายเนี่ย

แต่ผู้จำนำของเราในวันนี้ค่ะ เจอเรื่องหนักมาก

เป็นสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเลือกจบแบบเจ็บๆ
ดีกว่าเจ็บแบบไม่มีวันจบ

เรื่องมันเศร้าจริงๆพี่เอ เรื่องจะเป็นยังไงไปชมค่ะ

เธอ ดูเด็กคนนั้นสิ ใจดีใจดีเนาะ เอาข้าวให้ขอทานเนี่ย หืม
หนูหนู ออกมาห่างๆหน่อยลูก สกปรกจะตาย

เขาไม่ใช่ขอทานค่ะ เขาเป็นพ่อหนู

ดีกว่าเจ็บแบบไม่มีวันจบ

เงิน เงินอยู่ไหน เงินอยู่ไหน

เฮ้ย เงิน เงินอยู่ไหน
โถ่เอ้ย นี่บ้านหลังนี้มันไม่เหลือของมีค่าให้กูเลยเหรอวะ
ก็พี่เอาของไปจำนำหมดบ้านแล้วอะบ้านเราไม่เหลืออะไรแล้ว

เงินเงิน

พี่ อย่าเอาไปนะนั่นมันเป็นทองที่ฉันตั้งใจเก็บไว้ให้ลูกตอนโต

ของกูกูต้องการใช้เงิน

ฉันรู้ว่าพี่จะเอาเงินไปเล่นยา
ฉันไม่ให้พี่เอาไปหรอกฉันจะเก็บไว้ให้ลูก
นี่กว่าลูกมันจะโตอะมันจะต้องใช้เวลาอีกหลายปี
สร้อยเส้นเนี้ย กูขอไปใช้ก่อนแล้วกัน
งานก่อสร้างแค่เนี้ยมันจะไปพอยาไส้อะไรวะ
ตอนเนี้ย กูต้องการใช้เงิน
พ่อ แม่
น้องน้อง
โอ้ย อีแพร เวรกรรมอะไรของเอ็งวะเนี่ย มีผัวทั้งทีอะก็ดันได้คนเฮงซวยมาเป็นผัว
ตอนแรกมันก็ดีอยู่หรอก แต่พอมันติดยา นิสัยมันก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน
ถ้าเป็นฉันนะมีผัวทั้งทีนะถ้าไม่ดีอะ

เลิก เลิก เลิกมันไปเลย
ฉันก็อยากจะเลิกอยู่หรอก แต่พอคิดถึงตอนที่เขาเคยเป็นคนดี
ฉันก็ทำใจไม่ลง นี่แพร เจ็บมาตั้งเท่าไหร่แล้ว
มันจะไม่จบไม่สิ้นแล้วนะ ทำอะไรก็รีบๆตัดสินใจ
ลูกเต้าอะจะอดตายกันหมดแล้ว เจ็บแต่จบอะ

เราเลิกกันเถอะนะ ฉัน
ทนไม่ไหวแล้วอะ ถ้าพี่เลิกเสพยาไม่ได้
ฉันว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันสงสารลูก
กูไม่เลิก กูจะอยู่ที่นี่
ฉันขอร้อง พี่ออกไปจากชีวิตเราสองคนแม่ลูกเถอะนะ
เฮ้
แต่ถ้าพี่ไม่ไป ฉันจะแจ้งตำรวจ

กูเหรอ ได้ กูไปก็ได้
เว้ย พ่อจ๋าพ่อจะไป
ทำไมพ่อไม่อยู่แล้วที่เนี้ยพ่อจะไปอยู่ที่อื่นพ่อจ้ะ
พ่ออย่าไปนะพ่อ เอเชียลูก เอเชียอยู่กับแม่ไปนะ
พ่อไปแล้ว พ่อจ๋าพ่อ
เอเชีย แม่ แพ้
นี่ลูกเอาข้าวกลางวันที่แม่ให้ไปกินโรงเรียน แอบเอามาให้พ่อเหรอ
แม่รู้นะ ว่าเอเชียเป็นเด็กกตัญญู
แต่หนูอย่าให้ความกตัญญูของหนูมาทำร้ายตัวเองสิลูก

พี่ก็เหมือนกัน ไหนบอกจะเอาไปจากชีวิตพวกเราไง
แล้วทำไมยังมาขอข้าวลูกกินอีก
พี่ยังไม่เลิกเล่นยาใช่ไหม

เลิกเล่นยาแล้วมาอยู่กับหนูเถอะนะ
เป็นพ่อคนแต่ติดยาไม่สงสารลูกเลยหรือไง
ดูสิ เลือกยาแต่ไม่เลือกครอบครัว

ย

เชีย

ง

ชีวิตครอบครัวที่เคยมีความสุขความสบายกันพ่อแม่ลูกพังหมดเลยนะกับยาเสพติด บางทีมันเกิดจากความเครียดไม่มีทางออก

เราเป็นแม่ด้วยเรายิ่งสงสารแล้วเรารู้เลยว่าการเลี้ยงลูกคนเดียว

ต้องพบซะหน่อยนะคะว่าชีวิตมันเป็นยังไง

สุดค่ะสวัสดีครับ
ธรรมราชค่ะ นี่นะฮะ

มันเป็นยังไงบ้างในช่วงนั้นเราเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมว่ามันทุกข์ขนาดไหน
ทุกข์มากเลยค่ะเพราะว่าอยู่กันมาเก้าปีค่ะทั้งหมดเจ็ดปีแรกพ่อน้องเอเชียเป็นคนดีมากตั้งใจทำงานค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งมาได้ปีที่เจ็ด พ่อน้องมาติดยาเสพติดค่ะแล้วแม่ก็บอกว่าเลิกได้ไหม ค่ะ
ขอให้เลิก ค่ะขอให้เลิกเขาก็บอกว่าเลิกได้แม่ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเลิกแล้ว ก็ทีหลังมารู้อีกว่าเขายังไม่หยุด ค่ะ
เราทำวิธีไหนบ้างที่จะบอกว่าพ่อเลิกเถอะ อืม ตอนแรกก็พูดดีๆก่อน พอทีหลังก็เห็นว่าไม่เลิกแล้วแม่ก็ไม่รู้จะทำไง
ไปแจ้งว่ายังไง ช่วยหนูหน่อยได้ไหมแฟนหนูติดยาหนูไม่รู้จะทำยังไงให้เลิกแล้วก็เลยวางแผนไว้ว่าให้พ่อของน้องเอเชียค่ะขี่รถออกไปข้างนอกแล้วก็พอเขาขี่รถออกไป ก็บอกว่าให้ไปซื้อน้ำส้มให้หน่อย แม่พูดกับเขายังไงวันนั้น เออ เป็นอย่างนี้ วางแผน พอออกไปหน้าปากซอยแล้วก็ตำรวจก็จับ

หนูสงสารพ่อหนูก็เลยไปบอกยายว่า
ไปประกันตัวพ่อหน่อยได้ไหมคะ

แล้วตอนหนูเจอคุณพ่อพ่อบอกว่าไงมั่งลูก
พ่อบอกว่าพ่อจะเลิกแล้วแต่พ่อก็ไม่เลิกค่ะ

บอกว่าแบบไม่ทำแล้ว
แต่ว่ามีอีกพี่เอยังไม่หมด
ประมาณเดือนสองเดือนได้ค่ะ

ใช่ค่ะหนูรู้ว่าเขากลับไปเล่นยาอีก
หนูก็คือโมโหแล้วพี่เอสุดแล้ว
ก็คือจะจับโทรศัพท์ยกขึ้นมาว่าจะโทรหาตำรวจ
ให้มาจับเขาคือคือเขารับปากไปแล้ว

เขาหักโทรศัพท์ ใช่ค่ะ หักโทรโอ้ เสียดายโท

เขาเอาอะไรในบ้านไปจำนำบ้างคะแม่?

จะมีตู้เชื่อม ค่ะ ตู้ เชื่อม โอ้โ ห

โอ้โหของในบ้าน รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ ค่ะ มอเตอร์ไซค์ก็ไป
สุดท้ายไม่มีอะไรเลยค่ะในบ้าน ค่ะ ไปหมดเลยเหรอ
ไปหมดเลยค่ะฟางเส้นสุดท้ายเลยค่ะก็เลยเลิกเลยค่ะ
หลังจากวันนั้นแม่แพรก็ตัดสินใจลาขาดจากสามี
ชนิดที่ว่าจบแบบเจ็บดีกว่าเจ็บแบบไม่มีวันจบ
แม่แพรก็ต้องเลี้ยงดูน้องเอเชียที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจอย่างสุดกำลัง
ยึดอาชีพขายปลาเพื่อประคับประคองชีวิตของสองแม่ลูก
มาเป็นเวลาสองปีกว่า แม้จะเหนื่อย แต่ก็ไม่คิดหันหลังกลับไปหาสามีเก่า
เพื่อชีวิตที่ดีกว่าของน้องเอเชีย พอขาดกันตอนนั้นแล้ว
มีการติดต่อกันอีกไหมที่บอกว่าเลิกกันไปเลยอะ เขามาเจอน้องเอเชียค่ะ
เราไปคุยน้องเอเชียหน่อยเนาะ ไปถามหน่อยดีกว่า ได้ได้พี่เบนเดี๋ยว
เอเชียลูก คุณพ่อเขาแวะมาหาเราเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะบางทีพ่อก็มาขอเงินบางทีพ่อก็มาขอข้าวค่ะ
กับหนูอะเหรอลูก แล้วหนูเอาข้าวของหนูที่แม่ทำให้เนี่ย ใช่ค่ะ
แบ่งให้พ่อทานด้วยใช่ไหม แล้วตัวเองกินอะไรอะ ใช่ค่ะ
หนูก็ไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ โอ้ยลูกเอ้ย หนูก็เลยยอมอดให้พ่อโตสิบเอ็ดขวบใช่ไหมเนี่ย
เป็นเด็กดีมากเลยลูก
ภูมิใจนะคะที่ว่าน้องเอเชียเป็นเด็กกระตันยูค่ะ
หรือยัง แม่ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าแม่ไม่ได้ติดต่อกับเขาเลยค่ะ
ช่วงหลังนี้ค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับแม่แพล
สิ่งที่ลำบากสำหรับบ้านนี้ เออ
ไม่ใช่การออกไปทำงานข้างนอก คืออะไรอะ
ลายเป็นเรื่องในบ้าน ห้องน้ำเข้าไม่ได้ค่ะ
คืออะไร อะคะ ทำไมอะใครไปล็อกกุญแจเอาไว้
เฮ้ยไม่ใช่ เขาไม่ได้เข้าไม่ได้อย่างนั้น
คือมันเป็นยังไงคุณแม่เล่าก่อน ห้องน้ำอะค่ะ
คือจะใช้ไม่ได้ใช้ห้องน้ำคือน้ำจะดันขึ้นข้างหลังบ้านคือน้ำจะท่วมเข้าในบ้านเลย
คือกดปุ๊บก็เพื่อนขึ้นมาเต็มบ้านไปหมด

ตอนนี้ก็คือถ้าไม่เข้าปั๊มก็ขอข้างบ้านเข้าค่ะ
ข้างบ้านเลยใช่ไหมเดินไปข้างบ้านใช่ไหมปั๊มอยู่ติด ไม่ไม่
ไม่ใช่ค่ะปั๊มอยู่ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ

ไอ้ที่จะไปปั๊มเนี่ยนะเบ้นพี่เชื่อเลยว่ามันคงไม่เบาแล้วล่ะ

แล้วหนึ่งกิโลแม่แขวนท้องไปไหว
แม่เอ้ยต้องเอาก๊อกอุดไว้นะถ้างั้นน่ะ

ห้องน้ำที่แม่คิดจะทำมันประมาณเท่าไหร่คะ?
ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
แม่แพลร์ก็เลยต้องเดินทางมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ

ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับ
แล้ววันนี้จะนำอะไรมาจำนำกับทางรายการครับ

ตาชั่งคู่ใจของแม่แพร่นั้นบอกเลยว่าเก๋ากึก
ผ่านการชั่งปลามาแล้วกว่าหมื่นตัวโอ้โห
ซึ่งแม่แพร่ซื้อมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท
นับตั้งแต่ได้ตาชั่งนี้มาชีวิตก็ดีขึ้นเรื่อย
เรียกได้ว่าแม่แพร่สามารถตั้งต้นชีวิตใหม่ได้
ก็เพราะตาชั่งเครื่องนี้เลยล่ะครับ

ล้างค่ะแต่ว่าด้วยการที่ว่าเราขายอาหารทะเล

ช่วยดูหน่อยตาช่างเนี่ยกับพี่เอเนี่ย
อันไหนมันแก่กว่ากัน

จริงเขาจะใช้ว่าคำว่าเก่านะครับสิ่งของอะเออ ใช่ซื้อมานานยังเนี่ยอันเนี้ย เก่า

ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทค่ะ ตอนซื้อมากี่บาทแม่
แต่ตอนนี้คิดว่าจะจำนำได้กี่บาท น่าจะได้สักสี่ห้าร้อยได้แม่ว่า
เอางี้ดีกว่า ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตาชั่งที่แม่แพรเอามาจำนำ
จะมีราคามหาชนอยู่ที่เท่าไหร่ ไปดูค่ะ โอ้ตาช่างเขาไม่รับจำนำกันหรอก
ซื้อใหม่ก็แค่เจ็ดร้อยอะฉันให้สองร้อยจ้ะ ให้สามร้อยยี่สิบจ้ะ
ผมให้สามร้อยแปดสิบครับ ให้เลยสามร้อยห้าสิบจ้า
ตีให้กลมๆสามร้อยบาทครับ น่าจะเอาไปชั่งมะละกอได้อยู่จ้า
ให้ สองร้อยเก้าสิบ บาทไปเลยจ้า ฉันเจ๊เล็กขายผลไม้จ้า
ดูจากสภาพแล้วให้แล้วกันสองร้อยห้าสิบช่วยกัน โอ้โหแบบเนี้ยเหรอ?
ก็เก่าอยู่นะหลายปีแล้วเนี่ยถ้าเอาให้ผมตีราคาเหรอ
เอาสี่ร้อยเลย อมป่า หลายราคาเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ สามร้อย
สองร้อยห้าสิบ สามร้อย นิดๆราคามหาชนที่ประเมินออกมานะคะ อืม
อยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ ดูหน้าแม่แพร ฟังแล้วมันรู้สึกไงแม่?
มันเศร้าไหม เศร้าก็ยังยิ้มอยู่ เศร้า เศร้านะ เออยิ้มอยู่
ตาชั่งเครื่องนี้มีความสำคัญกับชีวิตแม่ยังไงบ้างคะ?
กิโลตัวนี้เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจที่ว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ค่ะ
แม่ขายของได้วันละประมาณสี่ห้าร้อยแม่เก็บตังค์วันละสามร้อยประมาณสี่วันนะคะ
อีกร้อยหนึ่งเก็บไว้ให้ลูกกิน
มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นชีวิตใหม่เพราะว่าได้ซื้อกิโลตัวนี้มาหลังจากที่เลิกกับพ่อน้องเอเชียไปแล้วค่ะ
กิโลตัวนี้เป็นเครื่องมือทำมาหากินที่ให้แม่ได้อยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ โอ้โห
เรื่องราวของแม่แพร่นะครับรวมถึงตาชั่งอันนี้นะฮะเข้มข้นมาก
และสามร้อยบาทก็ไม่ใช่ราคาที่เราจะให้เพราะคุณค่าของของชิ้นนี้
รวมทั้งเรื่องราวชีวิตและความจำเป็นจะถูกเพิ่มเป็นราคาจำนำพิเศษให้กับแม่แพร่นะครับ
เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแม่แพร่จะได้ราคาจำนำจากทางรายการกลับไปเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ

ตราชั่งเครื่องนี้นะครับอาจจะเป็นตราชั่งเก่าในสายตาของคนอื่น
แต่สำหรับชีวิตของแม่แพลร์แล้วมันคือความภาคภูมิใจและเครื่องเตือนใจของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับ
มันมีคุณค่าทางจิตใจสักขนาดนี้
ผมบอกเลยว่ามาวันนี้ไม่ผิดหวังครับและราคาจำนำตราชั่งเครื่องนี้ในวันนี้คือ
ราคาจำนำวันนี้คือ
คือ เชียร์เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ
และราคาจำนำในวันนี้คือ สามพันห้าร้อย บาทครับ
ได้ยินราคานี้แล้วเป็นไงคะ ดีใจค่ะ
บอกแล้วว่ามารายการเกมรับจำนำของเรานะครับคุณจะต้องได้ราคาพิเศษสุดๆเลยในวันนี้
แม่แพร่พอใจไหมครับกับราคานี้ พอใจมากค่ะไม่คิดเลยว่าจะได้ราคานี้ค่ะ
ถ้าพอใจกับราคานี้นะครับขอเชิญจำนำครับ
แปลก่อนเลยสามพันห้าร้อยบาท
เมื่อมีการจำนำแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการถ่ายคืนแล้ว
จริงไหมน้องเบ้น จริงสิ แล้วการไถ่คืนของเราก็ง่ายสุดๆเลยนะคะ
แค่ตอบคำถามแค่นั้นเองแต่ว่าจะตอบถูกหรือเปล่า
ติดตามกันช่วงไถ่ของกับเกมรับจำนำช่วงหน้า

นักร้องทุกคนก็จะมีฉายาของเขาหมด

นักร้องไม่ธรรมดาชายามิดชัย
ชื่อซ่วมซึม มีที่มาจากสิ่งใด
อุจจาระที่ไหลซึมลงดินเสียงของน้ำเวลาราด
เสียงของน้ำเวลาราดมันราดยังไงเหรอพี่เอ

ง
กลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำนะครับ
แล้วนี่ก็คือช่วงไถ่ของ
ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามไถ่ของทั้งหมดสี่ข้อ

โอ้โหรับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้
มีถึง สองหมื่น บาทครับ
พร้อมไหมคะแม่แพร่ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ
ถึงเวลาถ่ายของครับ
แม่แพร่ ชอบฟังเพลงไหม?
คนใต้เขาพูดใช่ไหมควังเนอะ เขาควังเนอะค่ะควางควาง
ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ค่ะ เหรอ
ส่วนใหญ่ที่ฟังมาเนี่ยเป็นเพลงใครเอ่ย
เอชยาแม่บอกเอชยา พี่เอชัยยา ค่ะ เอ อ เออเนี่ย มันต้องอย่างเงี้ย ทำไมกว่าจะพี่เอชยาได้มันยากแค่ไหนฮะ เขาเป็นแนวใต้ไง คนใต้อาจจะฟังแบบเอกชัยศรีวิชัยอย่างนี้ไหม เออเห็นไหม อืม อืม เออค่ะ ฟังไหมมีใครนะพี่เอกชัย พี่กุ้งกิติคุณ พี่เจมส์เรืองศักดิ์รู้จักไหม อย่าง รู้จักค่ะ
พี่กุ้งเนี่ยฉายาว่าราชาเพลงคันทรีเมืองไทย เห็นไหมฮะ นักร้องทุกคน ก็จะมีฉายาของเขาหมด นักร้องไม่ ค่ะ อ่า คุณเอล่ะคะ
ธรรมดาไชยามิตรชัย เออ ไม่ธรรมดาแน่แหละ คนอะไรถ่ายมิวสิกวิดีโอตกโป๊ะเรืออุ๊ย ดังเลย สิ่งที่เราถามแม่แพรเนี่ยว่าชอบศิลปินคนไหน

นักร้องกระดูกเหล็กคือฉายาของใครข้อที่หนึ่งเอกชัยศรีวิชัยข้อที่สอง

สองคนนี้เขาเคยมีเหตุการณ์ที่เรียกว่า

อ่านี่รู้
เขารู้ด้วยว่าเจมส์เรืองศักดิ์เคยตกเครื่องบินนะ

ตก ตกเครื่องบิน อะเราประจำเลยตกเครื่องบินไปไม่ทัน เหรอ ค่ะ
อันนั้นน่ะของเครื่องบินตก

แต่พี่เอกชัยเขาก็ไม่เบานะคนนี้

น้ำป่าที่ท่วมรีสอร์ทเขาที่พัทธลุงอะ

เออตกลงนะคะแม่ตอบมาแล้วนะ
ข้อสองพี่เจมส์เรืองศักดิ์ค่ะ
และข้อสองเจมส์เรืองศักดิ์เป็นคำตอบที่
ถูก

ก็คือฉายาของพี่เจมส์เรืองศักดิ์นั่นเอง

เขารอดชีวิตจากอุบัติเหตุเครื่องบิน
การบินไทยเที่ยวบินที่
ตกที่จังหวัดสุราชธานีนะฮะ
ระหว่างที่จะเดินทางไปเล่นคอนเสิร์ต
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะแม่แพร่ตอบถูกหนึ่งข้อ

ไปรับมาจากแพร่ค่ะ แม่แพรน่าจะคุ้นเคยกับเรือประมงได้ดีเนาะ รู้จักสิ่งนี้ไหม ค่ะ

แล้วใบพัดเรือเนี่ยเราก็น่าจะรู้จักกันดี

นั่นก็คือเครื่องถือท้ายเรือนั่นเองใช้สำหรับบังคับทิศทางเรือใช่ไหมฮะ
สมาธิดีนะเพราะคำถามเรื่องนี้เกี่ยวกับเรือนี่แหละครับ
คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า
หางเสือเรือมีลักษณะนามว่าอะไร
ข้อที่หนึ่งคัน
ข้อที่สองอัน
โอ้ น่าจะเป็นข้อสองอันค่ะ
เพราะว่าถ้าคันมันก็ต้องเกาอะเนอะ

เดี๋ยวก่อนนะตอบอันนี่แม่วิเคราะห์จากอะไรแม่
หางเสือเรือส่วนมากเขาเรียกเป็นอันค่ะ
แสดงว่าแม่ก็เคยได้ยินคนพูดอยู่บ้าง

สรุปนะคะแม่ตอบข้อสอง ตอบว่า อัน ค่ะ ค่ะ สอง ค่ะ อัน
ไม่เปลี่ยนใจนะ ตอบมาแล้วนะฮะข้อ ค่ะ
อันเป็นคำตอบที่
แม่บอกเลยว่าแม่แพรดูมั่นใจกับคำถามไถ่ของข้อนี้มาก
ซึ่งหากตอบถูกก็จะไถ่ตาชั่งคู่ใจกลับบ้านไปได้เลยครับ
มาดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่
หางเสือเรือคือเครื่องถือท้ายเรือนะครับ
ใช้สำหรับบังคับทิศทางมีลักษณะนามว่าอันครับ
แม่แพรนะคะตอบคำถามไถ่ของไปแล้วสองข้อ
ตอบถูกสองข้อรับเงินสะสมไป หนึ่งหมื่น บาท
และที่สำคัญไถ่ของสำเร็จค่ะ

ลาก่อนกลับไปบ้านนะ
แล้วเดี๋ยวแม่แพร่เขาจะช่วยเธอทำความสะอาด

แม่แพรรู้สึกยังไงบ้าง

อย่างที่บอกเป็นเครื่องเตือนใจพี่เอ
ต่อให้ได้อันใหม่มันก็ไม่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะเหมือนกับว่ามันมีคุณค่าทางใจมากกว่าค่ะ
อืม ค่ะ เอาละครับเพราะฉะนั้นตราชั่งนี้ขอส่งคืนกับแม่แพรนะครับ

เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาถึงคำถามไถ่ของข้อที่สามครับ

เห็นเขาบอกว่าขนอมเนี่ยทะเลสวยมากเหรอแม่เหรอ?
ใช่ค่ะที่ว่าขึ้นชื่อจริงก็คือปาโลมาสีชมพูค่ะ
หลายคนไม่เคยเห็นเลย เรามีคลิปสั้นๆให้ดู

ไปดูกันหน่อยหน้าตาโลมาสีชมพูนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้
นี่ อุ้ยเขาสีชมพูจริงๆอะ
แล้วต้องบอกเลยนะคะว่าโลมาสีชมพูเนี่ยเป็นพันธุ์ที่หายากมาก
ซึ่งมีอยู่ไม่กี่ตัว แล้วก็ไม่กี่ ที่ในประเทศไทยของเรา เอาขึ้นมา
เขาบอกว่าโลมาสีชมพูเนี่ยนะครับหรือที่เรียกกันว่าโลมาหลังโหนกเนี่ย
ตอนเกิดมาเขาจะออกมาเป็นสีเทาเหมือนโลมาทั่วไปเลยนะครับ
แต่พอโตขึ้นเนี่ยก็เริ่มจะออกขาวแล้วก็ชมพู
เออมันก็คงมีที่มาที่ไปล่ะแล้วนี่มันก็คือคำถามแล้วครับแม่แพร่
เอาละฮะคำถามไถ่ของข้อที่สามถามว่า
โลมาสีชมพูตัวสีชมพูเพราะอะไร
ข้อที่หนึ่งใช้ล่อเหยื่อเวลาหาอาหาร
ข้อที่สอง รักษาอุณหภูมิในร่างกายครับ

เคยได้ยินเรื่องนี้บ้างไหมคะแม่?

อาจจะแบบว่าเฮ้ยเราจากสีขาวเนี่ย

เพราะว่าเหยื่อเนี่ยมันอาจจะเห็นฉันสวยงามอะไรอย่างนี้
มันก็จะเข้ามาใกล้ฉันฉันก็งุบเลย
ใช่เหรอ แต่ว่ารักษาอุณหภูมิในร่างกายคือแปลว่าอะไรนะ
ปกติเป็นสีเทา
แต่ว่าพอทำให้อุณหภูมิมันอุ่นขึ้นตัวมันร้อนขึ้นอย่างนี้เหรอ?

ขนาดมนุษย์เราเวลาที่ร้อนน่ะหน้ายังแดงเลยนะ

ไม่เอาสิ ไม่บูลลี่ตัวเองสิ เนาะ เอาเหรอเหร
เออ อันนี้ไม่รู้นะต้องเดาจริง เพราะหนูก็ ไม่เคยรู ไม่รู้แล้วแม่
สีชมพูบนตัวของโลมาเนี่ยเกิดจากสีของหลอดเลือดที่เข้มขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น
เพื่อรักษาควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้คงที่
ไม่สูงไม่ต่ำจนเกินไป
ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะแม่แพรตอบคำถามสามข้อ
ตอบถูก สาม ข้อรับไปเลย หนึ่งหมื่นห้าพัน บ
โอ๊ยดีใจอะ
เดี๋ยวเราจะดีใจและมีรอยยิ้มมากกว่านี้นะครับ
ถ้าคำถามไถ่ของข้อที่สี่แล้วแม่ตอบได้นะครับ

สิ่งที่แม่แพร่ทุกข์มากที่สุดในตอนนี้นะคุณผู้ชมนะ

ห้องน้ำคือใช้ไม่ได้ค่ะ

วันไหนเบาออกมาหนักนะฮะ

คือเหมือนกับที่เบนเป็นอยู่ทุกวันนี้ เอาเหรอ

ไปทีก็ ไปนู่นเป็นกิโลเนาะ ค่ะ

มาอีกแล้วไอ้คนนี้มาอีกแล้ว

เป็นชะโครกหรือว่าเป็นแบบนั่งสมัยก่อน
มีทั้งชักโครกมีทั้งแบบนั่งค่ะ

คำถามไถ่ของข้อที่สี่ถามว่า
ชื่อซ่วมซึม มีที่มาจากสิ่งใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง อุจจาระที่ไหลซึมลงดิน
ตัวเลือกที่สอง เสียงของน้ำเวลาราด
นะฮะยังไงอะเสียงของน้ำเวลาราดมันราดยังไงเหรอพี่เอ

ยังไงอะบางทีเนี่ยเขาได้ยินแบบนี้แล้วเขาก็นำมาตั้ง

ได้ยินเสียงอะไรก็เอามาตั้งชื่ออย่างนี้เหรอ?

แม่ขอตอบ ข้อหนึ่งค่ะ
อุจจาระที่ไหลซึมลงดินค่ะ อ่า
ตอบข้อหนึ่งอุจจาระที่ไหลซึมลงดินค่ะ ตอนนี้ทั้งหมดสี่ข้อข้อนี้เป็นข้อสุดท้าย
ตอบมาแล้วข้อหนึ่งอุจจาระที่ไหลซึมลงดินเป็นคำตอบที่
ถูก ถ้าถูก

ถ้าถูกก็สองหมื่นไปเลย ถูก ถูกครับ

แต่ถ้าไม่ตี แล้ว เก่งมาก

มีที่มาก็คือมาจากอุจจาระที่ไหลซึมลงดินนั่นเอง

ซึ่งประดิษฐ์โดยพระยานครพระรามนะครับ

สาเหตุที่ซ่วมคอหาดถูกเรียกว่าซ่วมซึมเนี่ย

ก็จะต้องเทน้ำราดให้อุจจาระเนี่ย
ผ่านคอหารไหลซึมลงไปในดินนั่นเอง
เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะกับซึม
ดีใจมากที่แม่ไม่เชื่อพี่เอ
ไม่งั้นเราต้องนั่งซึมกันเลยทีเดียวแน่
เห็นไหมวันนี้เนื่องจากแม่ไม่เชื่อพี่เอนะคะ
แม่แพร่ก็เลยตอบคำถามถูกสี่ข้อ
ได้รับเงินไปเลย สองหมื่น บาท
แต่แม่รู้ไหมว่าแม่จะไม่ได้แค่สองหมื่นบาท
ถ้าเกิดช่วงหน้าช่วงตั๋วจำนำโชค
ถ้าแม่สามารถพิชิตเกมในช่วงนี้ได้นะ

เพิ่มเป็นเท่าตัวคือ สี่หมื่น บา

ไปเจอกันช่วงหน้ากับช่วงตัวจำนำโชคสักครู่ค่ะ
ถนัดไหมประคองไข่ถนัดไหม

แม่ตอนหลังแม่ใจเย็นก่อน
ได้หรือไม่ได้ครับ
เกมรับจำนำ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ในช่วงที่แล้วนะครับแม่แพร่สะสมเงินรางวัลจากการตอบคำถาม
อยู่ที่ สองหมื่น บาท
ข้อได้หมดเลยนะฮะไม่พลาดแม้แต่ข้อเดียวนะครับ
แล้วนี่ก็คือช่วงตัวจำนำโชค ช่วงตัวจำนำโชคนี่คือ
ช่วงพิเศษที่ผู้เข้าแข่งขันจะต้องเล่นเกมทำภารกิจจากตั๋วจำนำหากทำสำเร็จทางรายการจะเบิ้ลเงินรางวัลที่สะสมมาให้อีกหนึ่งเท่า
และตัวจำนำวันนี้จะนำโชคด้วยเกมปิงปองชวนดูด
กติกาก็คือผู้จำนำจะต้องวัดพลังปอดของตัวเอง
โดยใช้หลอดดูดปิงปองของเราที่เตรียมไว้ไปวางไว้บนปากขวดจำนวนหกขวด
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาทีหากทำสำเร็จทางรายการเบิ้ลเงินรางวัลให้อีกหนึ่งเท่าไปเลยครับ
และนี่คือกติกาที่บอกเอาไว้นะฮะไม่ได้ ยากเลยเนาะ ค่ะ ไม่ยาก
แต่มันก็ไม่ง่ายนะ ก็ไม่ง่ายนะ ก็แค่ดูดเอาไว้นะแม่เนาะ
ดูดแล้วนะแม่ก็ต้องประคองไข่ปิงปองนะ ถนัดไหมประคองไข่ถนัดไหม
ก็ไม่น่าถาม เขินโอ้ยแม่แม่ก็เขิน แกก็ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้
ไอเนี้ยเอาใหญ่เลยนะ ไม่มีใครห้ามใครแล้วนะ ฮะ มีผัวทำอะไรก็ได้
นะเดี๋ยวประคองมานะฮะแล้วก็มาวางบนขวดขวดขวดนี้นะครับค่ะ
ทั้งหมดหกขวดด้วยกันแต่มันมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องหนึ่งร้อยวินาทีเนี่ย
สู้ไหม ถ้าสู้แล้วประจำที่ครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับแม่ สู้ค่ะ เชิญค่ะ
ทำให้เต็มที่นะฮะเริ่มครับ
แม่ดูแรงๆเลยเร็วใส่พลังไป
ใจเย็นๆนะแม่ ไปแม่กลับไปใหม่

ไป ใจเย็นนะ

มาหนึ่งลูก รู้จังหวะแล้วรู้จังหวะแล้ว
เยี่ยมมากแม่ เยี่ยมมาก เอาแบบนี้เอาแบบนี้
จังหวะแบบนี้ ดีดีดีดีใจเย็นใจเย็น
ไปไปไปค่อยๆวางค่อยๆวางเฮ้ยอย่าไป ไปแม่
เออ แม่ตอนวางแม่ใจเย็นก่อน ก้มไปที่ขวดเออ
อวางดีมากครับ
เวลายังเหลือเวลายังเหลือ

ดูไว้ก่อน เอ้ยอันสุดท้ายสุดท้าย สู้ๆแม่ อันสุดท้ายแล้วสมาธิดีๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆโอ๊ย สู้ๆสู้ๆมันยากเหมือนกันนะเนี่ย แม่ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆวาง ไอ้ลูกที่มันร่วงลงไปเพราะอะไรอะแม่ เราหมดลมแล้ว เพราะว่าเราต้องกั้น หมดแรง

เขาเป็นลมแล้วเนี่ย คิดว่าทำได้ไหม ไม่แน่
ใจค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าช้าอยู่เหมือนกันค่ะ แต่อย่างที่เห็นนะครับว่า

ที่ขวดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่เวลาเนี่ยหนึ่งร้อย วินาทีนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าแม่แพรทำภารกิจนี้ได้หรือไม่ได้ครับ วินาทีถ้าได้นี้เงินรางวัลก็จะคูณเป็นเท่าตัวนะครับ

เสียดาย
เลยไปนิดเดียวเองทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ วินาที

บมือให้กำลังใจกันหน่อยนะครับสู้สุดตัวแล้วแต่เกมก็คือเกมนั่นเอง
ใช่มันก็ต้องมีแพ้ชนะธรรมดา พลาดไปนะคะ แต่ต้องบอกว่าไม่เป็นไรเลย
เพราะว่าเรามีเงินสะสมอยู่ สองหมื่น บาท
รวมกับเงินจำนำตอนแรกอีก สามพันห้าร้อย บาท

และจำนวนเงินสองหมื่นสามพันห้าร้อยบาทเนี่ย
แพร่นำไปทำอะไรได้บ้างครับกลับไปแล้วเนี่ย
ต้องไปขุดบ่อห้องน้ำใหม่เลยค่ะ ต้องขุด

ดีใจมากค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณรายการนี้ค่ะ
ที่ได้ให้หนูได้มายืนตรงนี้แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเล่นเกม
ได้มาตอบคำถามแล้วก็ได้เงินรางวัลกลับไปทำห้องน้ำค่ะ

วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้จำนำของเรานะครับ
แม่แพลร์และน้องเอเชียครับขอบคุณมากครับทั้งสอง

ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับชาวจำนำทุกท่านเลย
เกมรับจำนำพร้อมช่วยเหลือทุกท่านอยู่แล้วค่ะ
ถ้าหากว่ามีสิ่งใดที่ติดอยู่ที่โรงรับจำนำ
เพียงเล่าให้เราฟังว่าเอาอะไรไปจำนำบ้างราคาเท่าไหร่
แล้วสิ่งของเหล่านั้นเนี่ยมีคุณค่าทางใจกับคุณยังไงบ้าง
หรือว่าจะเขียนจดหมายมาก็ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ

ชาวจำนำผู้โชคดีของเราในวันนี้ก็มีนะครับ
จะเป็นใครไปชมกันเลยครับ
ชาวจำนำที่ทางรายการจะถ่ายของให้ในสัปดาห์นี้ได้แก่คุณธนพรจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปอาม่าจ้างไปออกกำลังกายเป็นเพื่อนในตอนเช้าก็ไปทำ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า จำเป็นต้องเอาพระเลี่ยมกรอบของคุณแม่ไปจำนำ
ในราคา สามพัน บาททางรายการก็ขอไปไถ่ของคืนให้ยินดีด้วยครับ นี่ถ่ายทองออกมาแล้วนะคะ
ต้องขอบคุณรายการเกมรับจำนำมากเลยนะคะ ตอนนี้จะได้เอาทองไปให้แม่แล้ว ขอบคุณมากค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับรายการเกมรับจำนำของเรานะครับ
พร้อมที่จะเป็นที่พึ่งให้กับคุณผู้ชมคุณสามารถเอาของอะไรมาจำนำกับเราก็ได้
และรับเงินจำนำในราคาสุดพิเศษแบบนี้ได้เสมอครับ ใช่ค่ะ พบกับเรานะคะ
เกมรับจำนำเปิดทำการทุกวันอาทิตย์เป็นเวลา หกโมงเย็น ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และพี่เอต้อนรับอยู่ค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้า
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยน้องเบ้นพรชิตา
และครอบครัวแม่แพรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ผู้รับจำนำของเราสลับขั้วกันแบบสับสนงงงวยมากเลยพี่
ผมชื่อต้อยเป็นเมียของซ่อนครับ ฉันเป็นโซนเป็นผัวของต้อยจ้า
ของที่จะนำมาจำนำในรายการของเราคือ เครื่องคั้นกะทิครับ
เอวยังดีอยู่ไหมจ๊ะพี่ ถามผัวนี่ว่าดี
พี่ต้อยทำได้หรือไม่ได้ครับ